จริงคนที่มีความเสี่ยงไม่ใช่แค่หญิงชราหรือว่าหญิงสาว
หรือคนที่ไม่มีแรงที่จะต่อสู้นะคะ
ผู้ชายร่างกำยำแข็งแรงแบบเทรนเนอร์อย่างนี้

คือเขาก็ไปสอนลูกค้าที่บ้านไปเทรนด์ให้ลูกค้าที่บ้าน
ปรากฏว่าลูกค้าก็เอาน้ำส้มมาให้กิน
เขาก็เอกใจว่าทำไมฝามันเปิดก็ยังไม่กิน
เอากลับมากินที่บ้านปรากฏว่าโอ้โหนอนน็อกยาวไปวันหนึ่งเต็ม

พี่เขากล้ามใหญ่ด้วยเดชบุญมากินที่บ้าน
ก็ใช่อะสิคะ คือไม่รู้ว่า เกิดอะไรขึ้นโอ้โหถ้ากินที่นั่นนะ
เนี่ยค่ะขนาดคนแข็งแรงอย่างนี้ยังไม่ปลอดภัย
เทรนเนอร์ฟิตเน็ตคนนี้ค่ะเขาโพสต์เตือนภัยเลยค่ะ
เขาไปเทรนด์ส่วนตัวกับชายกลางคนอายุประมาณห้าสิบปีที่บ้าน

สองครั้งแรกไปที่โรงแรมย่านศรีลมก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครั้งที่สามไปที่ย่านพุทธบูชา
ลูกค้าก็วางน้ำผลไม้ไว้ให้ขวดหนึ่ง
เหมือนกับถูกแกะออกอ่าไม่เป็นไรนะคะ
มันเหมือนกับแกะมาแล้วครั้งหนึ่งเขาก็เลยไม่ดื่ม
ก็สอนไปจนเสร็จสงสัยก็เลยเอาขวดนั้นกลับมาที่บ้านด้วย
แล้วลองดื่มอันนี้ขนาดมีสติจะลองดื่มนะคะ
ปรากฏว่า สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะโลกหมุนหัวหนัก
แล้วล้มฟุบคามือถือเลยค่ะหลับไปสองวันติดติด
จนกระทั่งแฟนพาไปหาหมอหมอตรวจออกมาบอกว่า
น่าจะโดนวางยาอย่างแรงค่ะเพราะว่าปกติ สองสาม ชั่วโมงต้องฟื้นแล้ว
นี่สองวันนะคะเขาก็เลยเอาเรื่องนี้ค่ะมาโพสต์
ในโลกออนไลน์เพื่อเตือนเพื่อนร่วมอาชีพเทรนเนอร์
ที่รับสอนนอกสถานที่ให้ระวังเลยค่ะ

โอ้มันเป็นมันก็เป็นช่องทางที่อันตรายอย่างหนึ่ง
กำลังไปถึงสถานที่ของลูกค้านะคะ
ล่าสุดค่ะเทรนเนอร์คนนี้ก็มาพร้อมกับแฟนนะคะ
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสนราชบูรณะ
เอาขวดน้ำผลไม้ขวดนั้นไปด้วย
มอบให้ตำรวจไปตรวจพิสูจน์สารในน้ำนะคะ
แล้วเล่าเหตุการณ์ให้ฟังคือเขาบอกว่า
เขาสงสัยว่าลูกค้าคนนี้อาจจะมีเจตนาไม่ดี

ก่อนหน้านี้เคยส่งรูปอนาจารย์มาให้เขาด้วยค่ะ

ตอนตีสองเขาส่งภาพอาณาจารย์มา

แล้วผมเพิ่งมาเปิดดูตอนสิบเอ็ดโมงได้
ผมก็ทักกลับไปว่าส่งมาทำไมครับ
เขาก็บอกอุ๊ยขอโทษส่งผิด
เบื้องต้นนี่ทราบไหมว่าเป็นยาอะไร?
ไม่ทราบครับแต่ได้มีการ ไปคุยกับหมอเนอะ

เขาบอกว่าเหมือนยาเหมือนยาเสียสาวเลย

ให้ระวังเครื่องดื่มของคนแปลกหน้า
แต่อันนี้มันเกิดขึ้นกับเทรนเนอร์หนุ่ม

แสดงว่าผู้ชายเองก็ไม่ได้ปลอดภัยเลยนะคะ
กับการรับเครื่องดื่มจากคนแปลกหน้านะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะไปสอบถามอาจารย์ออสเลยค่ะ

คือผู้เสียหายสามารถคือผู้เสียหายเขาก็เอาน้ำผลไม้เนี่ยไปส่งไปตรวจสอบได้

แล้วก็ยังวิเคราะห์ได้ด้วยว่ายาชนิดนี้
มันถึงแรงขนาดนั้นนะคะ
มอมยาเคยมีมาครั้งหนึ่งแล้ว
ซึ่งยาที่ใช้ในการมอมครั้งนั้นก็คือไซราซีนนะครับ
ซึ่งก็สลบไปวันกว่าเช่น
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยต้องส่งน้ำ ที่ว่าเนี่ยนะครับมาตรวจนะครับ

ก็จะเป็นยาสลบที่ใช้ในการทำให้สัตว์สงบนิ่ง
แต่ว่าเวลาเจอกับมนุษย์ก็จะ ทำให้หลับได้นะครับ
เป็นยามอมสาวอีกตัวหนึ่งที่เขานิยมใช้
หรือว่าใช้เยอะมากเกินก็ส่งผลกระทบนะครับ
เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการกดประสาท

นะครับแล้วถ้าระบบทางเดินหายใจ มีปัญหา

ระหว่างที่ตัวเองหลับหรือว่าสลบไปนะ
นี่แหละค่ะตอนนี้พอมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
ตำรวจเขาก็เตรียมตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ต้องติดต่อไปที่ผู้ชายที่เป็นลูกค้าของเทรนเนอร์คนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ความผิดเนี่ยก็เดี๋ยวให้ตำรวจไปตรวจสอบดูอีกทีนึง
คือผู้เสียหายเขายืนยันว่าตอนนี้อยู่ระหว่างปรึกษากับฝ่ายกฎหมาย
เพื่อที่จะดำเนินการเพิ่มเติมเช่นกัน
อันนี้ภัยของเทรนเนอร์ส่วนตัวเลยนะคะ
นี่ขนาดกล้ามแขนพี่เขาใหญ่ต้นขาผมอีกนะ
ยังโดนแบบนี้เลยนะครับ